อย่าไปรวมกลุ่มกันนะคะผิดกฎหมายค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ที่ทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่ามีคนไปแจ้งว่ามีคนไปเล่นตะกร่อกัน
ที่ลานกีฬาแถวหมู่บ้านเอื้ออาทร
ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายก็จริง

มันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

ยกมือไหว้ ยกมือไหว้บอกพ่อเธอเนี่ยยกมือไหว้อย่ารวมกลุ่มกันเลย
นี่นะคะไปดูภาพคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ให้พี่ๆขอความร่วมมือหน่อยเนาะ ถ้าเล่นก็ให้มันอย่าเกินยี่สิบคน เพราะว่าในเอื้อคนมันเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าใครโทรแจ้งนะครับ คนผ่านไปผ่านมาเห็นคนรวมกลุ่มกันเยอะผมก็กลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์การแพร่ระบาดนะครับขอความร่วมมือพี่ๆช่วย ลดคนหรือเลิกไปก่อนดีกว่านะครับ
นี่นะคะคนก็ชื่นชมตำรวจนายนี้กันเยอะเลยนะคะ
ว่าใช้วิธีที่โอ้โหละมุนละม่อมกับประชาชนมาก
ตำรวจสพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ส่วนที่ วัดคลองตาคล้ายอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ก็มีคนร้องเรียนไปเหมือนกันบอกว่าเจ้าหน้าที่ช่วยมาดูหน่อย
มีพ่อค้าแม่ค้าขายของเร่ไปนอนที่สาราอเนกประสงค์ของวัด
ทั้งชายทั้งหญิงมีเต็นต์ด้วยเอาเสื้อผ้าไปตากไปกางเอาไว้เต็มเลย
ทีมข่าวก็ได้คุยกับแม่ค้าคนนึงอะนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปพักอยู่ที่สาลานี้อะนะคะนางอรวรรณอายุสี่สิบแปด
ค่ำไหนนอนนั่นครับแล้วเธอก็มาพักอยู่ที่วัดแห่งนี้
ไม่มีเงินไปเช่าห้องอายุโควิดสิบเก้าเงินก็หายาก
นอนอยู่บ้านก็อดตายก็ต้องพยายามทำมาหากิน

แต่ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะกันมาอยู่รวมตัวกันแบบนี้ในสาระอเนกประสงค์ของวัด
มันทำไม่ได้เนี่ยก็พร้อมที่จะย้ายออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลย อืม
ที่มามีโควิดนี่ที่เขาเปิดที่ว่าโควิดเดือดๆพี่ก็ไปขอท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าพักได้ แต่พวกที่ว่าขายดอกไม้ขายมีดขายหลายอย่างอะ บางวัน อ๋อที่มาเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าใครต่อใครอ๋อแต่ไม่รู้จักกัน

ก็บอกว่าปกติก็จะมีบ้างล่ะค่ะ
ญาติโยมมาขอพักอาศัยอยู่ที่สาราอเนกประสงค์ของวัด
ถ้าขออนุญาตบางทีพระท่านก็อนุญาตนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดสิบเก้าขอเว้นไว้ก่อนก็แล้วกัน
อีกหน่อยเนี่ยถ้าลำบากเดือดร้อนกันจริงแล้วก็ผ่านพ้นช่วงโควิดสิบเก้าไปแล้ว
ท่านก็จะเมตตาให้มาอยู่กันได้ค่ะ